หันมาใช้หุ่นยนต์ในการผลิต
โดยสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ถึงร้อยละสี่สิบ
หุ่นยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว
สามารถที่จะทำงานแทนคนได้เกือบ ห้าพัน คน
และนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับโรงงาน

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณติตาภาสิริพิพัฒน์ครับ

ซึ่งตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
โดยสามารถทำงานตัดเจาะตรึงและเจียพลาสติกได้ภายในเครื่องเดียว
แรงงานคนได้ถึง สามสิบ คนเมื่อเทียบกับกระบวนการผลิตแบบเดิม
สามารถขึ้นรูปพลาสติกหนึ่งชิ้นได้ภายในหนึ่งนาที
แต่ละวันเครื่องนี้ทำงานได้ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ชั่วโมง
หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหนึ่งใน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว
ที่ไทยสมิตกรุ๊ปนำมาใช้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์
โดยตั้งแต่ สาม ปีที่ผ่านมาที่นำหุ่นยนต์มาใช้
หุ่นยนต์ทั้งหมดสามารถทำงานแทนคนได้เกือบ ห้าพัน คน
ประหยัดต้นทุนการผลิตได้ถึงร้อยละสี่สิบ
หุ่นยนต์ส่วนใหญ่จะมีมูลค่าเป็น สิบ ล้านบาท
แต่ก็สามารถคืนทุนได้ภายใน สิบ ปี
ขณะที่ค่าบำรุงรักษาหุ่นยนต์ต่อปี
ก็ยังถูกกว่าการจ้างแรงงานคนอย่างมาก

การขึ้นเงินเดือนและโบนัสของพนักงาน
หุ่นยนต์ผลิตบอดี้รถยนต์ที่อยู่ด้านหลังดิฉันตรงนี้นะคะ

ต่างจากแต่ก่อนในสมัยที่ใช้แรงงานคนค่ะ
เพราะต้องใช้แรงงานคนถึงสิบห้าคน
และใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สอง นาทีค่ะ
การนำหุ่นยนต์มาใช้ในการผลิตเป็นส่วนหนึ่ง

และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้แบบเท่าตัวแล้ว
หุ่นยนต์เหล่านี้ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ
ที่สามารถสั่งงานและรายงานผลผ่านคอมพิวเตอร์

อย่างรวดเร็วและฉับไว
คืองานบางอย่างเนี่ยมันใช้คนไม่ได้
เพราะว่าความแม่นยำในเรื่องของการ accuracy ในการทำงานเนี่ย
ถ้าใช้คนคุณภาพอาจจะสู้โรบอตไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นในเรื่องของหนึ่งเรื่องคุณภาพของงานที่จำเป็นต้องใช้
แล้วงานบางอย่างอยู่กับความร้อนเรื่องของสภาพแวดล้อม
คนทำงานอาจจะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นในเรื่องของ
ของโรบอทอันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ
เพราะเดี๋ยวนี้โรบอตเนี่ย ราคาก็ถูกลงนะ
หมายของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ คือการส่งเสริมให้อุตสาหกรรมต่างๆ
นำนวัตกรรมเทคโนโลยีและดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อให้มีผลลัพธ์ในลักษณะที่ทำน้อยแต่ได้มาก
ซึ่งจะเป็นปัจจัยหลักในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันกับประเทศอื่นๆ
โดยประธานสภาอุตสาหกรรมระบุว่าการเดินหน้าเข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ และโรงงาน สี่จุดศูนย์
จะเป็นโอกาสในการสร้างงานสร้างตำแหน่งใหม่และเพิ่มรายได้มากกว่าการตกงาน
ถ้าคุณพัฒนาฝีมือแรงงานตอนนี้คุณต้องเน้นทักษะเกี่ยวกับเรื่องของดิจิทัล
เรื่องของการควบคุม เครื่องจักรต่างๆซึ่งใช้ระบบดิจิทัลในการควบคุมนะครับ
เพราะฉะนั้นแทนที่ว่าเราบอกว่าจะเป็นคนตกงานกลายเป็นว่าตำแหน่งงานจะเพิ่มขึ้น
แต่ว่าจะเป็นงานในลักษณะนี้ก็จะเป็นโอกาสให้กับคนที่มิดแคเรีย
คือทำงานเดิมทำงานอยู่ทางด้านอาจจะเป็น คนงานในไลน์นะครับ
รายการผลิตเนี่ยสายการผลิตเนี่ยก็จะเริ่มผันตัวเองไปเป็นคนที่ดูแลเครื่องจักร
ประธานอุตสาหกรรมเน้นย้ำว่าการยกระดับโรงงานให้ก้าวทันสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหุ่นยนต์เพียงอย่างเดียว แต่จะต้องก้าวทันเทคโนโลยีสารสนเทศ
รวมถึงการเข้าถึงดิจิทัล ซึ่งจำเป็นจะต้องพัฒนาทักษะแรงงานและศึกษาวิจัยล่วงหน้า
เพื่อให้ทันกับความต้องการที่กำลังจะมาถึง
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน